คนไทยนำตัวนำชาติให้รอดพ้นอันตรายและเจริญเป็นอิสระมาโดยตลอดได้ด้วยอาศัยความเพียรพยายาม
คือพยายามไม่ก่อความชั่วให้เป็นเครื่องทำลาย
ตัวทำลายผู้อื่นพยายามลดพยายามละ
ชั่วที่ตัวเองมีอยู่พยายามก่อความดีให้แก่ตัวอยู่เสมอ
พยายามรักษาและเพิ่มภูมิความดีที่มีอยู่นั้นให้งอกงามสมบูรณ์ขึ้น
ความเพียรที่ชอบสี่สถานนี้เป็นข้อที่ควรศึกษาและน้อมนำมาปฏิบัติให้เกิดผล
แต่ละคนจะเป็นสุขขึ้นและเจริญขึ้น ทั้งในฐานะความเป็นอยู่ ทั้งในความคิดจิตใจ
พระบรมราโชวาทพระราชทานแก่สามัคคีสมาคม
ในพระบรมราชูปธรรมเพื่อเชิญไปอ่านในการประชุมสามัญประจำปี
วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก